ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นช่วงดึกเมื่อวานนี้ค่ะ
มีเหตุยิงกันที่หน้าอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง

คาราโอเกะออกมาเคลียร์กันหน้าร้าน
เคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยมีการยิงกันนะคะ
ถูกยิงเข้าที่กลางหน้าอกนัดหนึ่ง
ชายโครงขวาอีกนัดหนึ่งนอนหงายอยู่นะคะ

แล้วก็มีหมวกหนึ่งใบตกอยู่ข้าง
จมกองเลือดอยู่แบบนั้นนะคะแม่ของผู้ตายค่ะ
ของตำรวจสภบางไซนะคะพร้อมด้วยทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
พบว่านายยงยุทธ์เนี่ยถูกยิงหลายนัดเลยนะคะแล้วก็ใกล้ใกล้กัน
มีนายวินัยสมหวังอายุสามสิบเอ็ดปีคนนี้บาดเจ็บ
บาดเจ็บจากการวิ่งหนีแล้ววิ่งล้มตกใจอยู่ตรงนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งโรงพยาบาลบางไทรไปตรวจสอบก่อนนะคะสำหรับอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ตรวจสอบที่หน้าร้านที่เป็นจุดเกิดเหตุในเบื้องต้นชื่อร้านน้องพลอยคาราโอเกะ
มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงทะเบียนกไก่ททหารจอจานเก้าห้าสองนครนายกของผู้ตายเนี่ยค่ะ
จอดอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสามสิบเมตรรถคันนี้ค่ะ
ที่เขาตกใจแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากการวิ่งแล้วหกล้มเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็นั่งอยู่ในร้านกับผู้ตาย
กำลังจะจ่ายเงินอยู่แล้วเรียกเก็บตังค์แล้ว
อยู่ค่ะผู้ตายก็เดินตามกลุ่มคนก่อเหตุออกไป
ซึ่งนายวินัยบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเดินตามออกไปทำไม
พอออกมาอีกทีเห็นนายยงยุทธ์นอนจมกองเลือดอยู่แล้ว
คือตายแล้วจะเข้าไปช่วยก็ช่วยไม่ทัน
ก็ได้แต่วิ่งไปไปวิ่งตามคนมาช่วยเขาบอกแบบนี้นะ
แล้วก็สะดุดล้มแล้วก็บาดเจ็บ
ไม่รู้ก็ถึงว่าผมเคลียร์ที่ร้านอยู่ไง ผมก็อยู่ที่ร้านอยู่ใช่ป่ะพอไอ้พวกนั้นมันก็ออกไปเลย ขับรถรถดินออกไปเลยโดนยิงแล้ว ก็พวกนั้นมันขับรถออกไปเลยสามพวก เราก็เลยวิ่งหนีเลย วิ่งไม่ได้วิ่งผมไปอุ้มเพื่อนขึ้นมาบอกเรียกเรียกเรียกเรียกลุกมันก็ เออเออเออ
แต่มันก็ ไม่ทันแล้ว
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ลานจอดรถติดกับถนนยังมีคราบเลือดอยู่บนพื้นอยู่เลยนะคะ
ห่างจากร้านคาราโอเกะไปประมาณสักห้าสิบเมตร
ร้านคาราโอเกะเป็นตึกแถวนะคะห้าชั้น
ที่ร้านมีกล้องวงจรปิดทั้งในร้านทั้งหน้าร้าน
อันนี้น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญแต่ปรากฏว่ากล้องในร้านบันทึกภาพไม่ได้

กล้องหน้าร้านเห็นแค่ช่วงจังหวะที่นายยงยุทธ์
ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนเนี่ยค่ะ
พอประมาณสี่ทุ่มกว่านายยงยุทธ์ก็เดินออกมาหน้าร้าน
ยงยุทธ์คือคนใส่หมวกสีขาวนะคะ
เดินตามกลุ่มวัยรุ่นสามคนออกมาแล้วก็ยืนคุยกันอยู่

แล้วทั้งหมดก็เดินออกไปจากที่บริเวณหน้าร้าน
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุมันห่างจากร้านไปหน่อยหนึ่ง

ในร้านก็ไม่มีแต่ว่ามีคนที่อยู่ในร้านเขาให้ข้อมูลค่ะ

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นว่าผู้ตายก็นั่งกันอยู่ที่โต๊ะติดประตูทางเข้า

ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามากันสามคน
เขานั่งอยู่ที่บริเวณโต๊ะทางเข้าร้านเหมือนกันแต่คนละฝั่ง
ระหว่างที่เขานั่งดื่มนั่งกินกันอยู่เนี่ยค่ะ
ทางผู้ตายหันไปมองหน้าอีกโต๊ะหนึ่งคาดว่าก็น่าจะด้วยความเมานี่แหละ
จากนั้นผู้ตายก็เดินไปที่โต๊ะ
แล้วก็ถามว่าสิบล้อจอดอยู่ไหน
แล้วก็เหมือนกับว่าไปยืนพูดจากวนโต๊ะกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะ

กลุ่มที่ก่อเหตุเขาก็เรียกเก็บเงินแล้วก็เดินออกจากร้านไป
แต่ว่าผู้ตายก็ยังเดินตามออกไปอะค่ะ
ผู้ตายเดินตามไปห่างจากหน้าร้านไปสักประมาณห้าสิบเมตร
คาดว่าไปทะเลาะกันตรงนั้นแต่ตรงนั้นมันอาจจะไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่
ทะเลาะกันปุ๊บถูกยิงเลยอะครับ
ถูกกลุ่มที่ก่อเหตุยิงเข้าที่กลางอกและที่ชายโครงขวา
แล้วก็หลบหนีไปคือขับรถบรรทุกกันมาแล้วขึ้นรถบรรทุกหนีไปค่ะ
นางเพชรเจ้าของร้านคาราโอเกะบอกว่า
ตัวผู้ตายกับเพื่อนมากินที่ร้านเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ครั้งแรกก็มีเรื่องเลยแล้วก็ถูกยิงตายเลยอะค่ะ
กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาที่ร้านบ่อย
แต่เขาก็ไม่เคยมีเรื่องมีปัญหาอะไรกับใคร
แต่พอกลุ่มผู้ตายมาแล้วก็มามีเรื่องมาทะเลาะกัน
ตอนยังไม่เมาเนี่ยผู้ตายเป็นอีกแบบนึงเลยนะคะ
แต่พอเมาเนี่ยตัวเจ้าของร้านคาราโอเกะบอกว่า
ผู้ตายระรานลูกค้าในร้านตั้งหลายคนหลายโต๊ะเลย
มองหน้าเขาไปแย่งไมค์เขาร้องเพลง
ก่อกวนลูกค้าโต๊ะอื่นรวมถึงโต๊ะของกลุ่มที่ก่อเหตุด้วย
คือก่อกวนหลายโต๊ะเลยในร้าน

ลูกค้าต้องเรียกเก็บตังค์แล้วออกจากร้านไป

แต่ในส่วนของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
พอเรียกเก็บเงินพอเดินออกไป
ผู้ตายยังเดินตามออกไปอะค่ะ

ตัวเจ้าของร้านคาราโอเกะบอกว่า
คาดว่าตอนแรกเนี่ยนะน่าจะแค่เถียงกันทะเลาะกันเฉย
ไม่รู้เลยว่าโอ้โหถึงขั้นยิงกันตาย
เจ้าของร้านคาราโอเกะบอกตกใจมากนะคะ
พยายามจะห้ามตั้งแต่อยู่ในร้านแล้ว

ตัวผู้ตายเดินออกจากร้านตามกลุ่มผู้ก่อเหตุไปก่อนนะคะ
หนีหนีสุดสุดอะนั่งโต๊ะนี้เขาย้ายไปโต๊ะอื่นเขาก็
ย้าย ก็ตามเข้าไปเนี่ยนะ แล้วทีนี้เขาเช็คบินกลับเขาเช็คบินอะ
พอเมาไงพอเมาแล้วเขากลาง

นั้นหนักหนักกว่าเก่าอีกยืนถ้าจะไม่อยู่แล้วนั่นน่ะ
เพื่อนเขานั่นเหมือนกันพอกัน
คิดว่าเขาจะมาเคลียร์กันดูแล้วว่าคิดว่าจะเกิดนะ
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดนั่นแหละแต่ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้
นึกว่าจะเคลียร์กันได้อะไรแบบนี้เพราะว่าเด็กพวกนี้มันก็ไม่ได้ก้าวร้าวนี่
แม่ของผู้ตายก็เปิดเผยทั้งน้ำตาเลยนะคะเนี่ยค่ะ
บอกว่ามีคนโทรศัพท์ไปบอกว่าลูกชายถูกยิงตอนแรกไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริง
แต่พอเห็นศพของลูกชายเป็นลมไปเลยนะคะ
แม่บอกว่าคือรู้มาว่าลูกชายไปกินข้าวต้มที่ร้านคาราโอเกะแล้วไปมีปัญหากับลูกค้าคนอื่น
แต่แม่บอกว่าจริงแล้วลูกชายก็เป็นคนอารมณ์ร้อนแต่ไม่เคยไปมีเรื่องมีราวนอกบ้านอะไรกับใคร
จนถึงขั้นแบบลงไม้ลงมือกันขนาดนี้ค่ะ
ครับ ก็อยากจะถามเขาว่าทำไมลูกเราขนาดนี้ถึงอาการถึงได้ยิงกันขนาดนี้ฆ่ากันอย่างนี้เลยเหรอ
แค่มองหน้าเนี่ยทำไมมันถึงได้รู้

นาดนี้เห็นใจเขามั่งเขาเลี้ยงลูกสามคนเมียเขาก็ทิ้ง เมียเขาไปมีผัวใหม่ ทำไมลูกมันยังเล็กๆอยู่เลยอะมันก็บอกว่าอยากมีของให้ลูกอยากให้ลูกเรียนให้จบ
ตำรวจสภ.บางไทรก็เลยบอกว่าเหตุการณ์ก็อย่างที่เล่าเลยอะค่ะว่าน่าจะมีการมองหน้ากันเขม่นกันในร้านคาราโอเกะแล้วผู้ตายเดินตามออกไปตามกลุ่มที่ก่อเหตุออกไปก็เลยทะเลาะ กันจนถูกยิงนะคะกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเขาขับรถบรรทุกมา และเขาก็เลยขึ้นรถบรรทุกขับหนีไปตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบสวนเพื่อนและคนที่อยู่ในเหตุครับอืม